อีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นเรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นเมื่อรุ่งเช้าที่ผ่านมาครับ
มีพนักงานกวาดถนนคนหนึ่ง
ปรากฏว่าถูกรถเฉียวชนแล้วร่างของเธอเนี่ยกระเด็นไปตายอยู่ที่บริเวณริมถนน
เพื่อนตอนแรกไม่รู้นะครับว่าอ้าวนี่เพื่อนหายไปหนึ่งคนเหรอเนี่ย
เดินย้อนกลับมาดูเจอร่างไร้วิญญาณของผู้ตาย
บริเวณจุดนี้ครับแล้วคนที่ชนเนี่ยขับรถไปเลยนะฮะ
ไม่ได้จอดดูไม่ได้จอดช่วยเหลือเลยนี่คือจุดที่ไปเจอศพครับ โอ้โฮ
แล้วใกล้กันกับศพเนี่ยก็ไปเจอที่คีบขยะไปเจอไม้
ไม้กวาดด้ามยาวอะฮะ ก็อุปกรณ์ทำงานของเขาอะเนาะ
หักตกอยู่ตรงนั้นด้วยเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดครับ
ตำรวจสนบางชันรับแจ้งว่ามีพนักงานรักษาความสะอาดของกทม.
โดนรถเฉียวชนจนตายนะครับจุดเกิดเหตุคือริมถนนคู่ขนานกาญจนาภิเษกครับ
เขตสะพานสูงกรุงเทพมหานคร ไปเจอร่างคุณสมศรีอายุ ห้าสิบเก้า ปี
ด้วยความเคารพนะครับคุณป้าสมศรีเนี่ยเป็นลูกจ้างพนักงานรักษาความสะอาด
สังกัดของเขตสะพานสูงในกรุงเทพนี่แหละครับ คือ เธอต้องตายคาชุดทำงานเลย
อืม เสื้อกั๊กสีสะท้อนแสงที่เรามักจะเห็นคุ้นตาเวลาคนเขาใส่เพื่อจะกวาดถนนกวาดขยะเนี่ย
คนเหล่านี้ต้องชื่นชมนะครับว่าเขายอมที่จะเหนื่อยจะหนักก่อนที่เราจะออกไปทำงานกันตอนเช้า
ค่ะ เพื่อเคลียร์ทุกอย่างให้มันสะอาด ให้มันปลอดภัย แต่สุดท้ายต้องมาตายอย่างน่าเศร้าใจแบบนี้ครับ
สภาพศพนี่ก็คือถูกชนอย่างจังก็คือ ผมไม่ขอลงบรรยายรายละเอียดก็แล้วกันนะฮะ
ด้วยความ เคารพต่อผู้ตายแล้วก็อย่างที่บอกว่าเจอที่คีบขยะตกอยู่ข้างศพ ค่ะ
แล้วก็มีไม้กวาดทางมะพร้าวด้ามยาวหักเป็นสามท่อนคุณคิดดู ต้องชนแรงชนหนักขนาดไหนฮะอืม
ขนาดไม้เนี่ยยังหักเป็นสามท่อนไม้แบบนี้ฮะที่เห็นเนี่ย แล้วคนนะคะ
ตำรวจเก็บทุกอย่างเป็นหลักฐานรวมถึงเจอชิ้นส่วนรถตกอยู่
ชิ้นส่วนดังกล่าวคล้ายกับกันชนหน้าสีดำ ทั้งหมดนี้เก็บรวบรวมแล้วเรียบร้อยนะครับ
สอบถามเพื่อนร่วมงานครับในฐานะพยานโอ้โหคุณฟังแล้วมันเศร้าใจมากเลย
เพื่อนร่วมงานบอกว่าคือเขาเดินเรียงแถวกวาดขยะ
วาดอยู่ริมทางแบบนี้ครับเดินเรียงแถวไป
ประมาณตั้งแต่ตีสี่ที่เริ่มกวาด พอประมาณสักเกือบเกือบตี
เอ๊ะ แล้วเพื่อนหายไปไหนคนหนึ่ง
คือเดินเรียงแถวมาเขาจะนับจำนวนคนได้ว่ามากันกี่คน
กวาดไปกวาดไปเหลียวมาดูข้างหลังเอ้ยหายไปคนหนึ่งนะเนี่ย
เดินย้อนกลับไปดูอ้าวเจอร่างป้าสมศรีครับ
นอนแน่นิ่งอยู่ตรงพุ่มไม้ นี่นะฮะก็เลยรีบตะโกนขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
ชาวบ้านเริ่มตื่นแล้วด้วยนะครับตอนนั้นมันฟ้าใกล้สว่างแล้ว
ชาวบ้านก็ตกใจชะโงกหน้ามาดูแตกตื่นกันหมดเลย
ถามว่าพี่แล้วพี่เห็นไหมว่าใครเฉียวชนคุณป้าเขาอะ
ไม่มีใครเห็นฮะ รถคันที่เฉียวชนไม่ได้จอดหยุด ค่ะ
ไม่ได้ดูไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลยตำรวจก็เลยจะต้องไปเร่ง
เร่งเช็ควงจรปิดจากจุดอื่นๆแล้วตามตัวคนขับรถคันที่ก่อเหตุ
มาลงโทษตามกฎหมาย วันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ครับ
คือนำร่างของคุณป้าเนี่ยส่งชนะสูตรตามขั้นตอนก็ว่ากันไป
ก็ไปเจอเนี่ยฮะเห็นไหมฮะกอพุ่มไม้ที่มันลู่ล้มตรงนั้น
ที่ตำรวจเขายืนกำลังจะเดินเข้าไปนั่นแหละครับคุณมิ้นคุณผู้ ชมฮะ ค่ะ
แล้วปรากฏว่าพอเดินเข้าไปแล้วเนี่ยภายในเนี่ยนะฮะ ก็ยังเจอนะ
คือไม้กวาดเนี่ยยังตกอยู่ตรงโคนต้นไม้นี่นะฮะ
ด้ามนี้ก็คือหักกระเด็นน่ะ นอกจากนี้ครับ
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเนี่ยบอกด้วยนะครับว่าประมาณสักช่วงหกโมง
ได้ยินเสียงคนกรีดร้องด้วยความตกใจชะโงกหน้ามาดูแล้วมีคนตะโกนบอกว่า
ช่วยด้วยมีคนโดนรถชนตายหรือเปล่าเนี่ยตรงเนี้ยเลยวิ่งออกไปดูครับ
เธอบอกเลยว่าตกใจมากนะ แล้วถนนตรงนี้ช่วงเช้ามืดเนี่ย ค่ะ
ไม่รู้เป็นอะไรเธอบอกคนชอบขับรถเร็วเหลือเกิน
เร็วถึงเร็วมาก เป็นไปได้ไหมว่าขับมาแล้วไม่ทันได้มอง
มองไม่เห็นก็เลยเฉียวชนแล้วก็อาจจะไม่รู้ตัวด้วย
หรือรู้ตัวแต่จงใจจะหลบหนีหรือเปล่าลองฟังฮะ
เรามีโอกาสได้คุยกับป้าสุวรรณานะครับเป็นเจ้าของบ้านใกล้กันกับจุดที่เกิด
เหตุนั่นแหละป้าบอกว่าส่วนตัวป้าเองกับผู้ตายเนี่ยก็รู้จักกันดีเพราะว่า
คือผู้ตายจะมากวาดถนนอยู่แถวๆหน้าบ้านบ่อยครั้งแล้ว เวลาเหนื่อย เขาพัก ค่ะ
ดื่มน้ำบริเวณหน้าบ้านของป้านั่นแหละครับ ป้าก็คอยให้น้ำคอยซับเหงื่อให้ อืม
คอยช่วยเหลือดูแลกันนะพูดง่ายๆแล้วผู้ตายเนี่ยเคยเล่าให้ป้าฟังบอกว่าไม่
มีครอบครัวนะแม่ก็เพิ่งจะตายจากไปเมื่อปีก่อนเองแล้วปีหน้าจะเกษียณแล้ว

ตั้งใจว่าจะพักผ่อนหลังจากที่ทำงานมาเป็นลูกจ้างกวาดถนนมาเนี่ยตั้งแต่
ปีสี่สี่นะ แต่พอเกิดเรื่องนี้ปั๊บเนี่ย
ตัวของป้าเองป้าสุวรรณาในฐานะเพื่อนและคนที่รู้จักทำใจไม่ได้ครับ
เวลาทำงานเสร็จแกก็จะมานั่งพักคุยกันอะไรแบบเนี้ยกินน้ำขอเข้าห้องน้ำบ้างอะไร
พูดจาเพราะเมื่อกี้ละหมาดก็ยังขอขอดูอาให้แกแบบว่า
บอกว่าอัลเลาะห์กำหนดแล้วให้แกมาเสียชีวิตตรงนี้
แบบว่าเราเคยคุยกันเคยเห็นถ้าว่า
คนไม่เคยรู้จักกันก็ไม่เท่าไหร่ไง
ก็แถวนั้นจะมีชุมชนมุสลิมอยู่พอสมควรเหมือนกัน

ลงพื้นที่ไปตรวจสอบบอกว่าผู้ก่อเหตุ
น่าจะมุ่งหน้าไปยังแยกคลองเจ๊ก
แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายไปทางบางกะปิ

เดี๋ยวขอไปไล่เช็ควงจรปิดก่อนเพราะนี่คือสันนิษฐาน
คาดว่าถ้าดูวงจรปิดน่าจะต้องเห็นป้ายทะเบียน

นี่นะฮะกำลังไล่เช็คเพิ่มเติม

เศษซากไฟตัดหมอกของรถที่ตกอยู่
อย่างที่บอกว่ามันมีชิ้นส่วนบางอย่างร่วงหล่นอยู่นะฮะ

อันนี้เขาบอกว่าเป็นไฟตัดหมอกของกระบะ
แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นของยี่ห้ออะไรแล้วสีอะไรด้วยลองฟังครับ

บางทีเราอาจจะช่วยชีวิตเขาได้

ก็ ผมก็ขออนุญาตสื่อสารไปนะครับ
ระหว่างที่เรากำลังหาตัวอยู่เนี่ย ถ้าคิดได้นะครับก็มาพบเจ้าหน้าที่ตำรวจซะ
ฝากบอกผ่านทางไทยรัฐทีวีแล้วนะครับว่า ถ้ารู้ว่าตัวเองชนคนตาย ค่ะ
หรือตอนนั้นคิดว่าเขาอาจจะไม่ได้ตายแต่ตอนนี้พอมันเป็นข่าวแบบนี้แล้วเนี่ย
ครอบครัวเขาสูญเสีย แสดงตัวกับตำรวจไปพบตำรวจนะครับ
ร่างของผู้ตายเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตสะพานสูงบอกว่า
ญาติจะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาอิสลามที่สุเหร่าคลองเจ็ด
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาขอแสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งนะครับ